ได้สั่งย้ายสี่เสือตำรวจนครบานห้วยขวาง
หลังจากที่กรมการปกครองและทหาร
ได้เข้าไปจับกลุ่มการลักลอบค้าประเวณี
ในสถานบริการนาตรีอาบอบนวด
ว่าการที่หน่วยงานอื่นเข้าจับสถานบันเทิง
จะไม่ส่งผลกระทบกับภาพลักษณ์ขององค์กร
หลังจากที่เจ้าหน้าที่กรมการปกครองและทหาร

สถานบริการนาตรีอาบอบนวดในย่ารัชดาพิเศษ
แล้วก็ไปพบบัญชีรายชื่อการจ่ายสวย

และหน่วยงานสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

บัญชาการตำรวจแห่งชาติระบุว่าเรื่องดังกล่าว
กองบัญชาการตำรวจนครบานอยู่ระหว่างตรวจสอบ
บุคคลที่มีรายชื่อปรากฏอยู่ในบัญชีการรับสวย

ซึ่งก็มีความเป็นไปได้ที่จะมีการตั้งคณะกรรมการ
ตรวจสอบรายชื่ออักษรย่อตำรวจในหน่วยงานต่างในบัญชีรับสวยด้วยเช่นกัน
พร้อมกับยืนยันนะครับว่าการที่หน่วยงานอื่นเข้ามาจับกลุ่มสถานบันเทิง
ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ขององค์กรตำรวจ
แต่กลับเป็นประโยชน์ในการปราบปรามสถานบันเทิงในลักษณะนี้มากกว่า
ขณะที่พลตำรวจโทสานิตมหาถาวรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ก็ได้สั่งการให้พลตำรวจตรีวิชาญวัฒน์บริรักษ์กุล

ตั้งกรรมการสอบสวนข้อที่จริงในเรื่องที่เกิดขึ้น
ทั้งในส่วนของการลักลอบค้าประเวณี
คนต่างด้าวและการพบบัญชีจ่ายสวยให้กับตำรวจหลายหน่วยงาน
หากตรวจพบข้อเท็จจริงก็จะดำเนินการโดยไม่ละเว้น
พร้อมกันนี้ก็ได้สั่งให้ย้ายตำรวจสี่นายที่สถานีตำรวจนครบาลห้วยขวาง
ในฐานะดูแลท้องที่มาประจำการระหว่างการสอบสวนข้อเท็จจริง
เพื่อให้เกิดความเป็นธรรม